หนุ่มขอนแก่นวัยสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ก็เมียขอแยกอยู่ไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่
จะไปง้อเมียทำไงใจไม่กล้า

แต่พอไปถึงค่ะคุณผู้ชมมันมากกว่านั้นคือเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
เสพสามเม็ดคุณคะ
แล้วพอไปถึงเนี่ยเมียตกใจเมียกลัว
โทรแจ้งตำรวจเลยบอกคุณตำรวจให้มาระงับเหตุหน่อยนะคะ
พอตำรวจมาถึงผู้ชายคนนี้คลั่งกว่าเดิมอีกค่ะ
ขับรถพยายามที่จะไปชนกับรถตำรวจ
สุดท้ายกลายเป็นภาพนี้แหละค่ะ
โดนจับกลุ่มตัวได้โดยละม่อมนะคะไปไม่รอดค่ะ
คนเกิดอาการคลุ้มคลั่งเนี่ยนะคะจะไปไหนคุณใช่ไหม
สุดท้ายตำรวจรวบตัวได้แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ค่ะ
พฤศจิกายนตำรวจสพบ้านไผ่
ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายวัชรชัยพยอมอายุสามสิบเจ็ดปี
จับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบ หมู่ หนึ่ง
ตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
หลังจากที่นายวัชรชัยคือเสพยาบ้ามาอย่างหนัก
แล้วก็ไปง้อขอคืนดีกับภรรยาแต่ภรรยาปฏิเสธค่ะ
หลังจากนั้นก็เกิดอาการเครียดเครียดเสร็จปุ๊บคลุ้มคลั่งอารวาสค่ะ
นอกจากตำรวจจะไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคันนี้เป็นของของนายวัชราชัยนะคะ
นี่คุณเห็นไหมสภาพด้านท้ายของรถกระบะคันนี้พังเสียหาย
ส่วนด้านหน้ารถตราโล่ของตำรวจก็พังเสียหาย
เพราะอะไรเพราะว่าเขาคุ้มคลั่งไงคุณ
ถอยรถของตัวเองชนกับรถตำรวจแบบนี้นี่โดนหลายข้อหารเลยนะคะ
แน่แล้วแหละทำให้เสียทรัพย์นะคะ
รถของตำรวจพังแบบนี้ค่ะจอดอยู่ด้วย
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายววัชรชัยเนี่ยนะคะ

ขับรถกระบะไปตามง้อขอคืนดีเมีย

เพราะเมียเนี่ยบอกว่าสุดจะทนแล้วทนไม่ไหวแล้ว
พฤติกรรมแย่ของฝ่ายผัวเนี่ย

แต่พอไปถึงเนี่ยเมียปฏิเสธ
เมียบอกว่าไม่เอาด้วยไม่คืนดีด้วยแล้ว
ก็ยิ่งทำให้นายวัชรชัยคุ้มคลั่งเข้าไปอีกค่ะ
อัลวาดเลยคราวนี้นะทีนี้ภรรยาก็กลัวก็เลยแจ้งความกับตำรวจ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงนะฮะไปพบนายวัชรชัยกำลังขับรถกระบะ
จะหนีออกจากบ้านตัวเองเนี่ยขออภัยจากบ้านเมียไปบ้านตัวเอง
ตอนแรกเนี่ยขับรถออกมาเลยนะคะตำรวจพยายามพูดเกลี้ยกล่อม
แต่ไม่สำเร็จค่ะวัชรชัยคลุ้มคลั่งขับรถกระบะไปเที่ยวรถบ้านของตัวเอง
พอไปถึงลงจากรถก่อนพอเห็นตำรวจค่ะ
วิ่งกลับมาที่รถใหม่แล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ถอยรถตัวเอง
ชนกับรถตราโล่ของตำรวจจนกระทั่งสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
รถตำรวจด้านหน้าพังยับเลยนะคะจนไม่สามารถขับต่อไปไหนได้แล้ว
หมายถึงตัวนายวัชรชัยเนี่ยนะคะตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัวเอาไว้ได้ค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจนำตัวนายวัชราชัยคนก่อเหตุ
ไปสอบปากคำที่สพบ้านไผ่โรงพักบ้านไผ่
แล้วก็ไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดเจอไหมไม่เหลือค่ะไม่รอด
ปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะวัชรชัยสารภาพบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเสพยาบ้าติดต่อกันสามวัน
เพราะต้องขับรถรับจ้างเกี่ยวข้าวทั้งวันทั้งคืน
ทีนี้เครียดเข้าไปใหญ่เลยแล้วไปเสพยาบ้าเพิ่มอีกสามเม็ด
พอเสพเข้าไปอีกสามเม็ดค่ะขับรถเลย
ไปง้อขอคืนดีที่ที่บ้านของ พ่อตาแม่ยายบ้านพ่อแม่เมียเนี่ยนะคะ
แต่เมียไม่ยอมคืนดีด้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน
วัชราชัยบอกว่าหลังจากนั้นจอดับไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปนะคะ
พนักงานสอบสวนก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
เสพยาเสพติดแล้วขับขี่รถยนต์
ต่อสู้ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
ขับรถประมาทหวาดเสียว
แล้วก็แน่นอนอีกข้อหาหนึ่งก็คือทำให้เสียทรัพย์
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัววัชรชัยไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพล
ส่วนตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมรถของตำรวจที่บอกว่าเสียหายเนี่ย
เรื่องของค่าเสียหายประเมินอยู่นะ ว่าเท่าไหร่นะคะ ค่ะ